ส่วนความคืบหน้าคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาที่เตรียมพิพากษาคดีโอนหุ้นของเสี่ยชูวงนะคะ
ก็คือวันพิพากษาวันที่ยี่สิบมีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ
จากการสืบสวนสอบสวนกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ออกหมายจับไปแล้วเนี่ยนะคะ
ใช้คำว่าผู้ต้องหาได้ก็คือมีหกคนด้วยกัน
ก่อนหน้านี้ข้อมูลว่าแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่ง รับสารภาพ
กลุ่มหนึ่งปฏิเสธข้อกล่าวหาก็คือแบ่งเท่ากันเป็นสามต่อสาม
ตอนนี้ข้อมูลเปลี่ยนแปลง อ่าใช่ค่ะเพราะตอนนี้เนี่ย
ตามรายงานข่าวเนี่ยทั้งห้าคนนะคะซึ่งเป็นทีมฆ่าเนี่ย
ก็ยอมเปิดปากยอมรับสารภาพว่าคนบงการและสั่งการ
และคนที่ลงมือฆ่าคือพันธุ์ตำรวจโทบัญญิน
แต่พันตำรวจโทบัญญินยังคงเป็นคนเดียว
คงให้การปฏิเสธอยู่นะไม่ยอมรับ ค่ะนี่เป็นข้อมูลล่าสุดที่ได้มานะคะ
แต่ว่าคือตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากลุ่มที่เขารับสารภาพ
ตำรวจก็มีความจำเป็นจะต้องนำตัวสามคนนี้ ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็คือชี้จุดประกอบคำรับสารภาพตามจุดต่างต่างนะคะคือเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เป็นเช้ามืดของเมื่อวานเช้ามืดของวันจันทร์ชุดปฏิบัติการพิเศษ
หนุมานกองบังคับการปราบรามค่ะควบคุมตัวสามคนที่ก่อนหน้านี้
เขารับสารภาพเนี่ยนะคะประกอบไปด้วยนายชาติชายเมนกุล
นายประชาวิทย์ศรีทองสุขสองคนนี้ทำหน้าที่ในขบวนการนี้คือซ้อมตัวประกัน
อีกหนึ่งคนนายนรงศักดิ์ป้อมจันทร์คนนี้เนี่ยนะคะทำหน้าที่ก็คือให้ลูกน้อง
เป็นแรงงานชาวพม่าไปซื้อน้ำมันมาเพื่อที่จะเตรียมเผาเนี่ยนะคะ
สามคนนี้ถูกตำรวจนำตัวไปชี้จุดค่ะจุดแรกที่ไปเป็นบ้านพักนะคะ
ตอนแรกเอ๊ะบ้านพักใครตรงนี้เขาก็สืบไปสืบมาเนี่ยนะคะ
หน้าบ้านมีป้ายบอกขายด้วยสรุปสืบไปสืบมาบ้านหลังนี้ค่ะ
เป็นชื่อของพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากร อยู่ในซอยรัชดาภิเษกสามสิบสามนะคะ
ทั้งสามคนรับสารภาพว่าจุดนี้บ้านหลังนี้เป็นสถานที่เตรียมการวางแผน
และเพื่อการก่อเหตุบ้านหลังนี้ห่างจากศาลนะคะ
ที่ไปอุ้มพี่ชายของผู้พิพากษาประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตร
จากนั้นตำรวจนำตัวสามคนค่ะไปที่จุดที่สองต่อเลย
บริเวณด้านหน้าสารแพ่งกรุงเทพใต้ จุดนี้นายนรงศักดิ์
คนเสื้อขาวเนี่ยนะคะที่ชี้ให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
สารภาพว่าเขาเป็นคนล็อกตัวแล้วก็ต่อยที่ท้องของนายเวียรชัย
สกุลตประเสริฐพี่ชายของผู้พิพากษาอาวุโส
ส่วนอีกสองคนค่ะนายชาติชายสวมเสื้อสีแดง
เป็นคนผลักตัวนายเวียรชัยขึ้นรถแล้วหลังจากนั้น
พอเข้าไปอยู่ในรถมีการรุมทำร้ายร่างกายระหว่างนั่งรถ
เพื่อที่จะเตรียมพาไปกักขังหน่วงเหนียวดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
สปอร์ตไรเดอร์นะครับเป็นจุดที่เราจอดรอกันอยู่ตรงนี้
ก่อนที่จะก่อนที่จะทำยังไงนะ อุ้มเขาขึ้นรถครับ
อุ้มเขาขึ้นรถนะโอเคตรงไหนรถจอดตรงไหนชี้นี่นี่อ่า
วันที่เท่าไหร่จำได้ไหม สี่ วันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับ
นี่คือบรรยากาศเช้ามืดวันอังคาร
และการสอบปากคำตลอดทั้งวันเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
ทำให้อีกสองคนรับสารภาพเพิ่มเติมนะคะ
ก็คือนายมานัททัพนินและดาบตำรวจทงชัยวลีสัจจะหรือสจออส
ส่วนอีกหนึ่งคนที่ยังปฏิเสธอยู่ก็คือพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะเป็นวันฝากขัง
คือช่วงบ่ายเนี่ยตำรวจควบคุมตัวพันธุ์ตำรวจโทบัญญิน
ออกจากห้องควบคุมผู้ต้องขังกองบังคับการปราบปรามจะไปฝากขังเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวค่ะไปรอทำข่าวแล้วก็เห็นสีหน้าสีตาเป็นแบบนี้นะคะยิ้มแย้ม
ไม่ได้มีท่าทางกังวลใจเลย
ผู้สื่อข่าวก็ถามสั้นถึงข้อกล่าวหาบงการ

โทษว่าโดนคดีอุ้มฆ่ายังไงบ้างครับพี่ ยังไม่ทราบรายละเอียดเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ทุกครั้งที่พันตำรวจโทบัญญินเจอกับนักข่าวก็จะพูดแบบนี้ตลอดนะคะ
ไม่ทราบรายละเอียดผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน

แล้วก็คำให้การต่อตำรวจคือปรากฏว่าตรงกันหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นจุดที่พาพี่ชายของผู้พิพากษาไปทำร้ายร่างกาย
จุดที่พาไปเผาจุดที่พาไปทิ้งศพนะ
ใช่ค่ะนอกจากพันตำรวจโทบัญญินแล้วเนี่ยนะคะ
ต้องเอาอีกห้าคนคือตามหมายจับเนี่ยฝากขังได้เนี่ยนะคะ
ไปเลยค่ะรวมกันหกคนนะคะ
ไปยื่นคำร้องขอฝากขังที่ศาลอาญาคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ค้านการประกันตัวด้วยนะคะในชั้นศาล
สารอนุญาตให้ฝากขังแล้วก็ส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีค่ะ
เนื่องจากคดีนี้มีอัตราโทษสูงที่ไม่ให้ประกันตัวเนี่ยนะคะ
เหตุผลคือคดีนี้อัตราโทษสูง
ผู้ก่อเหตุถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลด้วย
กลัวว่าถ้าปล่อยตัวออกไปชั่วคราวเนี่ย
ระหว่างที่ต่อสู้คดีจะไปข่มขู่พยานนะคะ

แต่อีกหนึ่งอย่างที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
ก็คือการค้นหาศพของนายเวียรชัยสกุลตประเสริฐพี่ชายของผู้พิพากษานะคะ
ตำรวจทำงานต่อเนื่องเพราะว่าก่อนหน้านี้ทีมฆ่าเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเอาศพไปทิ้งน้ำใช่ไหม

น้ำปิงบ้างแม่น้ำเจ้าพระยาบ้างเนี่ยนะคะ
ตำรวจทำงานสองจุดต่อกันเลยค่ะ
และเมื่อวานนี้วันที่สามเป็นเป็นวันที่สามของการค้นหา
ประดาน้ำค่ะมีข่าวดีนะคะ
ไปพบซากกระดูกเพิ่มเติมจำนวนแปดชิ้น
ชิ้นเนี่ยแบ่งเป็นชิ้นใหญ่บ้างชิ้นเล็กบ้างเนี่ยนะคะ
จุดที่เจอคือใต้สะพานตะเคียนเลื่อนแม่น้ำเจ้าพระยา
หลังจากนี้ค่ะตำรวจจะนำชิ้นส่วนไปตรวจสอบ
ซึ่งก็จะต้องไปดูว่ามันตรงกับซากกระดูกที่ถูกเผา
แล้วก็แตกเป็นยี่สิบชิ้นเนี่ยนะคะ
ซึ่งจุดนี้ถูกทิ้งถูกทิ้งที่ริมถนนพื้นที่
ตำบลนิคมบ่อเขาบ่อแก้วอำเภอพยุหะคีรี
จังหวัดนครสวรรค์หรือไม่นะคะ
ตรวจสองจุดกระดูกสองจุดที่พบเนี่ย
ตรวจดูว่ามันจะตรงกันหรือไม่นะคะ
อันนี้ตำรวจรอค่ะนี่เป็นหลักฐานสำคัญด้วยนะคะ
คือต้องยอมรับนะว่าคดีนี้เนี่ย
จริงแล้วตำรวจเขาทำงานกันมานานแล้ว
เป็นเดือนแล้วนะคะแต่ว่ารักษณะการทำงานเนี่ย
คือทำงานในทางลับแต่ถึงณจนถึงวันนี้คุณผู้ชม
แม้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยทั้งห้าคนให้การนะคะ
คือยอมรับแหละว่าเป็นคนลงมือฆ่าพี่ชายของผู้พิพากษา
แต่คนบงการแล้วเป็นตัวหลักสำคัญเลย
คือคุณบัญญินยังคงให้การปฏิเสธ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐาน
ต้องแน่นหนาพอสมควร ทีนี้ผู้ต้องหา ค่ะ
หนึ่งในผู้ต้องหาค่ะคุณผู้ชมให้การบอกว่า
ตอนที่เอาศพเนี่ยไปทิ้งน้ำเนี่ยนะคะ

โทรศัพท์มือถือลงไปในน้ำด้วยสองเครื่อง
เครื่องแรกเนี่ยเจอแล้วเมื่อวานนะคะ

นักประดาน้ำไปงมค้นหาสักประมาณทุ่มเศษ
เจอแล้วนะคะเจอเครื่องที่สองแล้วค่ะ
ครบตามที่ผู้ต้องหาเนี่ยมีการให้การกับตำรวจนะคะ
เรื่องนี้เปิดเผยโดยคุณชัชวานกำเขียว
เป็นเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำบอกว่าเป็นคนไปเจอ
ห่างจากจุดแรกไปสักประมาณห้าเมตร
ตอนนี้มอบให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

เจ้าหน้าที่ตอนนี้กองพิสูจน์หลักฐานหกภาคหก
ก็พิสูจน์หลักฐานนครสวรรค์
เอาไปตรวจสอบเพื่อเก็บเป็นหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวส่งให้พนักงานสอบสวนในท้องที่ที่รับผิดชอบต่อไป
คือต้องยอมรับว่าต้องพยายามรวบรวมพยานหลักฐานให้แน่นหนาที่สุด
เพื่อที่จะไม่ให้คุณบัญญินต่อสู้ในทางคดี

เพราะฉะนั้นหลักฐานไม่ว่าจะเป็นพยานวัตถุ
พยานบุคคลเป็นสิ่งสำคัญนะคะ